หลอกให้รักหลอกแต่งงานหลอกเงินมรดก
อันนี้เดี๋ยวต้องดูนะว่าหลอกหรือยังไง
พี่อุ๋ยเป็นสลิปการโอนเงินต่างนานา
ผมรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านแอป

หลอกให้ผมจดทะเบียนสมรสแต่งงานกัน

แล้วผมเนี่ยสูญเงินมรดกไปเกือบสองล้านบาท

เขาพาแฟนเก่าเข้าบ้านอะ เนี่ยเขาบอกแบบนี้ดูหลักฐานหนามาก เหรอ
การโอนเงิน เพียบ อะ นี่เขาเป็นช่างต่อเติมบ้านวัยสามสิบห้าปีมาร้องนะคะ เป็นปึ้งเลยเมื่อกี้
บอกว่าผมรู้จักกับผู้หญิงคนนี้สิงหาคมปีที่แล้วทางแอปหาคู่
คุยกันได้หนึ่งเดือนฝ่ายหญิงได้ช่วยเหลือผมเรื่องเงินหกหมื่นบาท
เป็นค่าฟ้องร้องคดีมรดกของพ่อสองล้านบาท
แล้วฝ่ายหญิงก็ชวนผมไปอยู่ด้วยกันที่บ้าน
สัปดาห์ก็ให้แต่งงานกัน
เพราะว่าเอาแหมไปอยู่กินกันอย่างนี้แล้วผู้หญิงเนี่ยพ่อเป็นกำนันมันดูไม่ดีไง
ไปอยู่กันได้สองคุยกันหนึ่งเดือนผู้หญิงช่วยเรื่องช่วยเรื่องเงินหกหมื่นบาท
กรณีเรื่องการจัดการมรดกพ่อมูลค่าเกือบสองล้าน
แล้วก็ชวนไปอยู่ที่บ้านอยู่ได้สองสัปดาห์จับแต่งงานเลย
เซ็นจดทะเบียนสมรสกัน ครับ
ค่าใช้จ่ายในการแต่งงานเขาออกทั้งหมด
ปกติเวลาแต่งงานฝ่ายชายจะไปออกคนออกค่าใช้จ่ายใช่ไหม

ค่าสินสอดเนี่ยเป็นเงินสดสองแสนบาท
ทองคำเจ็ดบาทซึ่งทองคำตกลงแบ่งกันใส่คนละครึ่ง ครับ
เงินที่ฝ่ายหญิงช่วยค่าฟ้องร้องมรดกหกหมื่นบาทคืนไปแล้ว

แล้วก็ช่วยใช้หนี้สินบ้านฝ่ายหญิงให้ด้วย
ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกให้โอนเงินมรดกเข้าบัญชีไปเก็บเอาไว้

ก็คือวันที่จดทะเบียนก่อนจัดงานแต่ง

ตัวอย่างให้ดูเลยนะคะว่าเนี่ยเขาโอนเงินก้อนใหญ่เข้าไปเลย ยี่สิบสี่ สิงหาคม สามแสน บาทนี่บ่ายสามโมงห้านาที แล้วก็ สิบหก กันยายนอีก ห้าแสน บาท สิบโมงสี่สิบเก้านาทีรวมแล้วก็คือ แปดแสน นะคะ แต่งงานแล้วก็
ใช้หนี้เขาที่โอนมาให้เราก่อนเราก็ใช้หนี้ไปแล้วอะหลังจากนั้นก็เขาก็ไปศาลไปศาลกับเราไปเรื่องพ่อเราอะไรประมาณปกติเงินเงินมรดกเข้าเข้าเที่ยงคืนไปจดตอนเช้าแต่งวันต่อมาครับเมีย
ใช่ไหมว่ามีมรดกหลักล้าน เพราะว่าพี่บอกเขาตั้งแต่วันแรกเลย แล้วพอได้มาจริงก็แบ่งจริง รู้ครับ ครับผม วันที่ยี่สิบสี่สิงหา เขาก็เอาไปคนไปถือทุกบาทเลยครับใช่ครับ
ผ่านไปสามเดือนอยู่ฝ่ายหญิงก็เปลี่ยนไปค่ะ
มีชวนกินข้าวไม่ให้นอนด้วย
ทนอยู่แบบนั้นไปอีกสามเดือน ครับ ถูกบีบให้ออกจากบ้าน ฝ่ายหญิงบอกเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
แม่ยายบอกเออถ้าไป
ก็ไปแต่ตัวนะ เขาก็เลยมีการแชทคุยกับฝ่ายหญิงบอกเอางี้
ไม่อยากเป็นคดีความฟ้องร้องกันคืนเงินพี่มาจะได้จบ
แต่ฝ่ายหญิงบอกเงินอะไรอะสินสอดอะไรทองก็ไม่ได้เอาไป
ก็ไหนว่าแบ่งกันใส่ไงที่จอดรถพี่ก็เอารถไปจอดเองนี่
เงินห้าแสนที่โอนมาก็ไม่ได้เอาไปใช้จ่ายเลยนะก็มีแต่จ่ายให้พี่นั่นแหละ
ถ้าจะมีให้อะก็มีให้พี่แค่ห้าหมื่นแต่ถ้าไม่เอาพี่ก็ไปฟ้องเลยเดี๋ยวฟ้องกลับเหมือนกัน
มิถุนายนฝ่ายหญิงแชทมาบอกว่า จากตอนแรกมีให้ห้า

มีให้หนึ่งหมื่นบาทถ้าพี่ยอมมาหย่าแต่ถ้าพี่ไม่รับก็เจอกันที่ศาลเลยก็แล้วกัน
เขาก็บอกว่าเอองั้นเจอที่ศาล
เขาบอกเขาช้ำใจมากนี่ตั้งใจมาหลอกเขาแต่งงานหรือเปล่า
เพราะมารู้ว่าเขามีประเด็นเรื่องของจะฟ้องร้องเรื่องมรดกมูลค่าสองล้านอะ
เลยคิดว่าเอ๊ะหรือฝ่ายหญิงเห็นเรื่องนี้ก็เลยเหมือนกับโอนเงินมาช่วยหก
เพื่อจะหวังมรดกหวังเงินอย่างอื่นของเขาไหม
เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้านเพชรที่จังหวัดชายภูมิ

เขาบอกน่าจะเป็นเพราะอิทธิพลพ่อฝ่ายหญิงที่เป็นกำนัน
เขาบอกเขาอยากได้เงินคืน ไม่อยากคืนดี กับคงกับข้าวก็ให้เราซื้อในร้านเขากินนะครับ เราก็ทนอยู่อีกอีกสามเดือน จนเราแบบคิดว่าเฮ้ยเราแต่งงานนะ เราลงทุนไปเยอะนะ แค่เรื่องเท่านี้เราต้องซื้อกินด้วยเหรอประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มพูดคุยแล้ว เขาก็เลยว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก อ่า แล้วจะให้ทำยังไง
ถ้าไปก็ไปจากตัว แม่เขาเป็นคนพูดว่าไปอย่าไปจากตัว อ่า ทุกอย่างไม่มีการแบ่งให้ไล่ไปจากตัว
ซึ่งผมคิดว่าเงินก็เป็นเงินผมทุกบาททุกสตางค์
เขาน่าจะถ้าจะเลิกกันจริงจะหย่ากันจริงก็น่าจะแบ่งกันนะครับ
รถผู้ชายจอดอยู่บ้านเขาอ่าพื้นที่บ้านเขาผู้ชายจะมาทำไมครับ
ไม่แล้วคุณคุณกำลังจะคิดว่าอะไรอะคุณพูดมาเลยดีกว่า
ขนาดตัวผมคุณยังไล่เลยผมยังจะไปหาก็ยังไม่ได้เลย

ทีแฟนเก่าทำไมไปได้อย่างนี้ครับ
คนตั้งคำถามค่ะ แบบ นี้เข้า ข่ายให้ด้วยเสน่หาไหม ครับ อื โอ้ ดีหน่อย
เพราะบอกเขาก็ใช้หนี้ให้ฝ่ายหญิงเองซ่อมแซมเอง

ตอนนั้นทำเพราะรักพอเลิกรักแล้วจะมาขอคืนเงินแบบนี้ได้หรือเปล่า

ทนายรณรงค์บอกว่าเดี๋ยวต้องแยกเรื่องก่อน
แยกเรื่องค่าซ่อมแซมบ้านถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยเอาคืนไม่ได้

ยกเว้นกรณีที่ว่าตกลงแบ่งทองคำคนละครึ่ง

ทองคำเจ็ดบาทเนี่ยมันต้องได้ไปคนละ สามจุดห้า

ฝ่ายชายสามารถเรียกร้องคืนเงินอะไรได้บ้าง
สิ่งที่จะเรียกร้องคืนได้ก็คือทรัพย์สินที่เป็นมรดกค่ะ
ถ้าหย่ากันเนี่ยทรัพย์สินต้องแบ่งครึ่งอยู่แล้ว

ก็คือจะได้เงินคืนสามแสนค่ะ
สร้างบ้านในที่เมียเนี่ยแหละครับเจ็บมาหลายรายแล้ว

มันเป็นสินส่วนตัวที่เขาได้จากทายาทมรดกเขามา
ต่อให้มันจะเปลี่ยนจากเงินเขาไปเงินในมือคุณ

ถึงเวลาคุณก็ต้องคืนเพราะมันไม่ใช่สินสมรส

หรือแต่งงานแล้วหรือว่าจะต้องอะไรใด
คือถ้าเป็นสินสมรสเนี่ยทนายรณรงค์บอกว่าแบ่งได้
แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวก็คือแบ่งไม่ได้

สร้างบ้านในที่เมียนี่เจ็บมาหลายรายแล้ว

ผมว่ามันอาจจะต้องไปดูเป็นเป็นกรณีกรณี
นี้มันมีทรัพย์สินหลายอย่างมันต้องไปสืบทรัพย์กัน

ที่แน่ก็คือคบใครแต่งงานใครดูดีก่อนเนอะ